นี้ยังปิดไม่ได้ค่ะคุณสืบสกุลแล้วก็ยังเกาะติดต่อเนื่องเลยนะคะ
กรณีการสังหารเสียสุชาติโดยบังฟิศกับพวก
คือตอนนี้สามพี่น้องบังฟิศบังกิบหลีแล้วก็น้องชาย
เนี่ยยังจับกลุ่มตัวไม่ได้แต่เมื่อวานนี้ค่ะ
มีสามคนมามอบตัวกับตำรวจแล้วก็บอกว่าพวกผมเนี่ย
อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยแต่พวกผมไม่ได้เป็นทีมสังหาร
คดีนี้เขาบอกโอ้โหมีการจัดตั้งทีมสังหาร
ทีมล่อลวงหรือว่าทีมอะไรต่างเหล่านี้เกือบยี่สิบคน
ใช่ค่ะทีนี้ไปตรวจสอบกันหน่อยว่าวันนี้เมื่อเช้า
เจอหลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะเป็นหลักฐานสำคัญ
นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้า
ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีไปพบโทรศัพท์มือถือของเสียสุชาติ
กลุ่มผู้ก่อเหตุเขาเอาไปขุดหลุมแล้วก็ฝังเอาไว้
เจอสองเครื่องเลยนะคะอยู่ห่างจากจุดที่พบศพ
ประมาณหกสิบเมตรแล้วก็จากการเค้นสอบสวนพยานอย่างหนัก
ก็ทราบว่าเสียสุชาติถูกกลุ่มคนร้ายใช้ปืนยิง
จนเสียชีวิตบนรถของเสียสุชาติ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการ
ประสานกองพิสูจน์หลักฐานที่กระบี่เนี่ยนะคะไปหาหัวกระสุน
หาวิถีกระสุนในรถของเสียสุชาติ นอกจากนี้ค่ะ มีข้อมูลด้วยนะคะ
ว่าผู้ร่วมก่อเหตุอีกรายนึงเนี่ยชื่อเล่นว่าบังกิฟต์
ตอนนี้ทางตำรวจเตรียมกำลังจะออกหมายจับเพิ่มเติม
แล้ววันนี้ตำรวจได้เชิญนางน้ำค้างสิงพิลาภรรยาของผู้ตายเนี่ย
สอบปากคำที่สภอ่าวนางจะเร่งหาเบาะแสของคนร้ายด้วยนะคะ
แล้วย้อนไปเมื่อวานนิดนึงค่ะคุณผู้ชมมีพยานปากสำคัญสามคน
ก็คือบังเมษอายุยี่สิบหกปีบังบาสอายุยี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็บังรุษอายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยมามอบตัวกับตำรวจค่ะ
เมื่อวานนี้สามคนนี้ยอมรับกับตำรวจนะคุณตำรวจครับ
พวกผมเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่บังฟิศกับพวกเนี่ย
กำลังฝังกลบรถของเสียสุชาติในสวนปามแต่พวกผมเนี่ย
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวกับการสังหารนะเพราะว่าวันนั้นเนี่ย
ฟิศมาขอความช่วยเหลือบอกว่าเนี่ย
มาช่วยกลบดินฝังวัวสามตัวในสวนปามหน่อย
ผมก็เห็นว่าบังฟิศเนี่ยเป็นพี่ที่รู้จักแถวบ้าน
แล้วก็คอยช่วยเหลืออะไรต่างผมสามคนก็เลยไปช่วยตามที่บังฟิศขอร้อง
แต่พอเห็นว่ามันเป็นซากรถเก่งที่โดนเผาอยู่ในหลุมเนี่ย
แล้วก็มีดินกลบอยู่แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ
ทั้งสามคนเนี่ยพยายามถามบังฟิศ
บังฟิศรถเก๋งเป็นอะไรทำไมถึงต้องเอามาฝังกลบแบบนี้
ฟิศตอบว่ารถเสียตอบแบบนี้ค่ะก็เลยเอามาฝังกลบ
ทีนี้ พยานทั้งสามคนที่ไปช่วยเนี่ยนะคะ
ก็ช่วยกลุ่มบังฟิศเอาจอบมากลบหลุม
ตั้งแต่หกโมงเย็นของวันที่สามพฤษภาคมคุณผู้ชม
จนถึงเที่ยงคืนแล้วพอมาตอนหลังเนี่ย
รู้ข่าวการเสียชีวิตของเสียสุชาติในภาพข่าวมีการขุดหลุม
เพื่อเจอมีการขุดหลุมเพื่อนำรถขึ้นมาเนี่ยนะคะ
พยานทั้งสามคนไม่กล้าพูดอะไร
เขาบอกแบบนี้เขากลัวแล้วก็เกรงใจบังฟิศด้วย
แต่ก็ยืนยันกับตำรวจนะคะว่าไม่ได้มีเจตนาจะปิดบัง
ท้ายที่สุดเลยตัดสินใจมอบตัวกับตำรวจเมื่อวานนี้ค่ะ
สรุปแล้วตอนนี้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ที่เข้ามอบตัวแล้วตำรวจก็กันเอาไว้เป็นพยาน
นอกจากบังเมฆบังบาสบังรุษแล้วเนี่ยมีบังท่อ
เป็นคนเลี้ยงบางท่อคนเลี้ยงวัวแล้วก็นายสมหมาย
คนขับรถแบ็คโฮคันเล็กสีแดงที่มอบตัวเมื่อวันก่อน
ครับ ส่วนคนที่ตำรวจจับกุมได้ล่าสุดเนี่ยก็มีบังตั้ม
ก่อนหน้านี้มีบังสันเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ
แต่ว่าเข้ามอบตัวก่อนนะคะส่วนสามผู้ต้องหาสามพี่น้องคนสำคัญ
ทั้งบังกิบหลีพี่ของบังฟิศนายสุรชัย
แล้วก็ตัวบังฟิศเองนายสุริยารวมถึงน้องนายสุริยัน
หรือว่าบังหนีเนี่ย ยังหนีอยู่นะคะยังหนีอยู่ ครับ
เป็นคดีที่ตำรวจพยายามคลี่คลายเต็มที่แล้วนะครับ
แต่ว่ายังปิดคดีไม่เสร็จสิ้นนะครับ